มาแล้วค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องหมิง

เมื่อก่อนไม่กลัวเพราะว่าไม่เคยลงเลยพี่
ไม่เคยแบบ แม่ แม่ไม่ให้ไปไหนเลย
ไหน เลยใช่ ให้อยู่กับแม่แม่จับไว้อย่างนี้

แต่ว่าแดดก็กลัวนะคะทะเล
หรือฝ้ากระทุกอย่างมันก็กลัวหมดแต่ว่า
บางอย่างมันเลี่ยงไม่ได้แต่ต้องบอกว่า
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพวกริ้วรอย
หรือว่ารอยตีนกาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับ

แล้วหันไปทางขอบคุณที่หันไป

วัยยังไม่พอเดี๋ยวก็แก่อีก
หลายมือด้วยว่ะ

แล้วพอทีนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราก็ต้องไปหาสาเหตุเนาะ

พอเราตื่นนอนมาเชื่อไหมริ้วรอยที่เราเห็นแบบ

ต้องบอกแบบนี้เลยแต่ต้องหมิงบอกว่าด้วยความโชคดี

ได้รับมาตรฐานอะไรเงี้ยเราก็เล่าให้เขาฟังว่า

ตัวเองยากมาก แล้วก็หน้าผาก เลิกขึ้นไปนิดลอยเต็มไปหมดเลยมีอยู่ช่วงหนึ่ง โอ้ใช่
แล้วก็แบบริ้วรอยจุดด่างดำเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอพี่ขวัญเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าแบบไม่มั่นใจเขาบอกได้เลยว่าเขาผลิตมาจากโรงงาน
ที่ได้รับมาตรฐานที่สุดจากเกาหลี

เพราะ น้ำเราหน้าเราเนี่ยขาดน้ำ ทำไม จ้ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนประกอบในหน้าที่ทำให้รู้สึกดูเด็กเนี่ย
มันคือน้ำที่จะเข้าไปเติมเต็ม
ชุ่มชื้นไงชุ่มฉ่ำไงมันจะฟูใช่ไหม

แต่ว่าตัวนี้คริสตัวนี้เขาเป็นนวัตกรรมที่เป็นกรรมวิธีใหม่

ตัวนี้เนี่ยคือเขานำพาน้ำเข้าไปซึมลึกเข้าไปใต้ผิว

พออิ่มน้ำปุ๊บเนี่ยริ้วรอยที่เราเคยเป็นมันเลยตื้น

แต่ยิ่งไปกว่านั้นนอกเหนือจากนั้นมันจะมีหลายตัวมาก

ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น

ตัวนี้เนี่ยคือหัวผักกาดสีแดง
ตัวนี้เนี่ยบางคนบอกว่าส่วนใหญ่ตอนปัจจุบันนี้

ไว้ก่อน ใช่ อ๋อสกัดจากตรงนั้นเลย
แต่คือต้องบอกว่าบางคนถามแล้วหัวผักกาดมันดียังไง

ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือสมัยนี้เนี่ย
ครีมส่วนใหญ่เขาจะแบบผสมกับไอเนี่ย

คือบางคนแพ้นะแพ้ทองเนี่ย

บางคน แต่ต้องบอกว่าเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
แต่ว่าคุณสมบัติเขาเทียบเท่า
เทียบเท่าทองคำบริสุทธิ์ที่

ถ้าทองคำเนี่ยมันจะลดการอักเสบของผิว

แล้วก็สมานแผลของคนที่เป็นสิวเยอะ

แล้วทำให้ผิวเนี่ยมันฟู แล้วมันก็จะทำให้หน้าเรา

น้องหมิงก็เลยได้ลองจากที่พี่ขวัญเขาแนะนำ ใช่ค่ะ

เพราะว่าหมิงออกทะเลเกือบทุกอาทิตย์อะ

การเปลี่ยนแปลงอย่างแรกคือฝ้ากระไม่ขึ้นเพิ่ม

จากตอนตื่นมาเราเห็นหน้าสดเนี่ยมันเติมเต็ม อ่า

บางคนบอกว่าก็เรายังอายุน้อยอยู่

แต่หมิงมีคนช่วงวัยที่เขาแบบ
เฮ้ยเราบางคนอาจจะบอกว่า สี่สิบ แล้ว

อาจจะดูแล ตัวเองยากใช่ ค่ะเคสใช้จริง ใช่ไหม

นี่พี่หน่อยนะคะ เชิญพี่หน่อยไปด้วยมาเมากันเลย นี่นั่งข้างหน้าเลย

จริง เนาะ ต้องให้ รู้สึกตัวจะเกิน

เพราะว่า คนส่วนใหญ่ ใช่ให้เห็นหมดเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย จะได้เห็นหมด

แต่พี่หน่อยเนี่ยได้หมดเลย อะพี่หน่อยพูดถึงความประทับใจ

ใครว่าดีผลิตภัณฑ์ไหน
บางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าแม่แบรนด์

แล้วเป็นไงคะหน้าก็พัง หน้าก็ฟาก

ซึ่งเดินผ่านแล้วเขาบอกว่า

แบรนด์อื่นไปเลย ผ่านไป
แต่ถ้าอยากจะฟื้นฟูอย่างยั่งยืน
แล้วก็เอ่อหน้าดูเด็กลงริ้วรอยหาย หน้าหมองคล้ำ เชิญทางนี้
ทางนี้ค่ะ คราวนี้ ดูรูปได้รูปขึ้นอยู่
พี่เอ่อพี่หน่อยต้องเรียกพี่เลยอะ เมื่อกี้บอกรุ่นแม่ ใช่
พอมาเจอตัวจริงเรียกพี่เลยอะ มากเลย เขาง่ายมากเลยคือรู้ว่า เขาบอกว่า นี่ ประเภทแบบไม่ใช่แค่หน้านะทาหมดค่ะ ใช่เขาใช้คำว่านะคะ กดกด อุ้ยมีวิ่ง
ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เปิดขึ้นมา หยด นี่ แล้วอ๋อเป็นตัวปั๊มถูกปั๊มอย่างนี้แค่นี้เหรอ
ก็ทา นี่เมื่อกี้หมิงหยด นิดเดียว ใช่ป่ะ แต่ดู นะคะว่ามันไปเฮ้ยทำไมมันมีวิงวิงด้วยอะแล้วซึมเร็วมากเลยนะคะ
ใช่เขาใช้คำว่านะคะกดก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เปิดขึ้นมา
นี่โอ้โหคุ้มมาก ที่ไหนพูดเลยดีกว่า
ว่าเท่าไหร่ เพราะว่าแฟนรายการของเราเนี่ยมีการสนใจเข้ามาแล้ว
แล้วก็มีการบอกด้วยว่าน่าจะมีน่าจะมีแจกให้ทดลองทดลองใช้
นั่นไงพี่หน่อยใช้มานานยังคะกี่ปีแล้วอะคะ ยิงยาว
ใช้มายิงยาวมาประมาณปีค่ะ

เดี๋ยวให้คุณแม่คุณแม่เขาลองดูแล้วบอกซิว่ามันเป็นยังไง

ใช่คุณแม่เขาไม่ค่อยเชื่อใครง่าย

ไหม มันฟึบไปเลยแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะ
คือเวลาบอกถึงความเข้ม ข้นส่วนใหญ่จะ บอกว่าเหนียวเหนอะหนะกลิ่นดีนะ

เพราะว่าชอบ โอ้ยซึมเลยอะหรือผิวเราขาดน้ำมาก

ฝ้าที่เคยมี เยอะๆเนี่ยจางลงแล้วก็ไม่กลับ มา ค่ะ ก็ จางลง ใช่
เมื่อก่อนพอโดนแดดโดนอะไรโอ้โหมาเลยค่ะ

ผิวเลย แต่อันนี้ไม่เฉพาะแต่คนที่เป็นฝ้านะคะ

ว่าจริงๆเนี่ยราคาเขาคุ้มค่าจริงๆถึงแม้ว่าราคาปกติจะ สี่พัน

สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจาก สี่พันสองร้อย เหลือเพียง
จ็ดร้อยห้าสิบ ถูกมาก ถูก ถูก

ใช่ราคา นี้ แล้วพี่ หน่อยที่เคยซื้อสี่พันสอง อะ ไม่ เราก็ต้องมาซื้อโปร นี้ไงเฉลี่ย เดี๋ยว
แต่ยังไม่พอนะ สามสิบ สายที่โทรมาในรายการตอนนี้ก่อนจบ อะไร
นะคะ สองขวดเนี่ยจากเกือบหมื่นอะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ใช่

แรกนี้เท่านั้น จะโทรยังไงคะเนี่ยมือ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ

ว่าราคาเนี่ยนะคะสองกล่องเนี่ยปกติเนี่ยเป็นเกือบหมื่น

แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ

ด้วยกันอะ ลดเยอะ มากแล้วคุ้มมากเพราะว่าอย่างที่พี่หน่อยกับน้องหนิง บอกว่าเหลือสองพันเก้าอะ
ขวดนี้เนี่ยสามเดือนนะยิงยาวไป เลย ใช่เรา
ก็กระเป๋านี้ไม่ใช่แบบราคาถูกๆนะคะ
กระเป๋าอันนี้พกพาได้ง่ายสบายมากนะคะ

โบยบินต่างๆ

เราก็ต้องนี่ไงหน้าใสรับโชค
เออใช่สิ้นเดือนพอดีเนอะ
โทรเลยตอนนี้แล้วก็เขาจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
แล้วก็โทรไป ก็สอบถามเขาได้ว่าตอนนี้มีปัญหาหน้าเป็นอย่างนู้นอย่างอืม
เราใช้ได้ไหมยังไงใดๆใช่ไหม
ขวด สองพันเก้าร้อย นะ ราคานี้แนะนำนะใกล้
ใกล้ที่จะเทศกาลปีใหม่แล้วซื้อ แจกเลย ใช่
ใช่คริสต์มาสอย่างนี้ค่ะแล้วก็แจกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ แจกคุณ
หรือว่ามีเซตสองอันนี้นะคะ ถ้าเห็นรู้สึกเพื่อนคนนึงแบบ
มีเรามีเพื่อนโทรหาเพื่อนเลยหารกันไหม
ตกกันพันนิดๆเนาะพี่หน่อยนะคะเสียอย่าเสียใจนะคะ เดี๋ยวขอหลังไมค์จ้าอีกซื้อ อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวขอหลังไมค์ คนซื้ออันนี้เฉลี่ยเออและเสียงตอบรับของผู้ใช้เป็นยังไงคะ เยอะมากที่เขาบอกเลยค่ะว่าเห็นผลลัพธ์ได้จริงแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้เร็วคือต้องบอกว่าสองอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นสำหรับคนที่ผู้ใช้เนี่ยเขาจะอยาก
และเห็นผลเร็วด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
ไม่อันตราย เพราะส่วนประกอบเขาเนี่ยเขามีอย.รับรองเรียบร้อยนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งที่บอกค่ะได้รับมาตรฐานจากเกาหลีด้วย
เป็นโรงงานที่ผลิตมานะคะ
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นฝ้าเป็นกระริ้วรอยอยากจะเติมเต็มด้วยผิว

เนี่ยอย่างพี่นุ้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ดูเป็น น้ำเห็นปะ ให้ดูเลย ดูมันต่างกันไหมอะ ดูดิ ก็นี่น่ะ แบบเดียว เออ

นั้นเอาย้ำอีกครั้งหนึ่งเอาเอาโปรที่แบบคุ้มสุด ได้ได้
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่สองขวดนี้นะคะจาก ราคา แปดพันสี่ร้อย เออ
วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
ย้ำเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หาโปรโมชั่นนี้ที่ไหนไม่ได้แล้ว
ต้อง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะคะ มาเลยแล้วก็
วันนี้ขอบคุณน้องหมิงแล้วก็คุณหน่อยมากเลยนะคะ ที่มาบอกเคล็ดลับดีๆ ให้เราได้สวย
รับปีใหม่กันแล้วคุณ